คุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ได้รับ
ความได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาน
นี่ครับรถมาแล้วโอ้โหยกนิ้วสัญลักษณ์บอกรัก
หลายคนดูทันไหมคุณดูนายกยกมือยกนิ้วทันใช่ไหม
แต่ดูเลขทะเบียนไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้
บอกไว้หน่อยละกันคันสีขาวเมื่อกี้รถโฟล์คทะเบียน
สบศททหารหกแปดแปดแปดนะครับ
แล้วก็แน่นอนพอลงจากรถมาก็มีประชาชนให้การต้อนรับ
นายกรัฐมนตรีก็โบกไม้โบกมือ
ทักทายกับประชาชนสวัสดีบอกรักอะไรต่างนานา
ชูสัญลักษณ์นะฮะเป็นการบอกรักกับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ
แล้วก็ประชาชนก็ให้กำลังใจ
ตะโกนบอกลุงตู่สู้นำภาพเข้ามาเนี่ย
มาผูกเอวให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับเพื่อเป็นการต้อนรับแล้วครับ
จากนั้นขึ้นสู่บนเวทีทำพิธี

ส่งมอบเงินให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ
จากนั้นได้กล่าวทักทายชาวสุพรรณบุรี
โดยบอกว่าสิ่งแรกที่นึกถึงเมื่อมาสุพรรณบุรี
ก็คือเพลงเลือดสุพรรณมาด้วยกันก็ไปด้วยกันนะครับ
พร้อมกับถามประชาชนชาวสุพรรณ
บอกว่าใครเป็นคนแต่งเพลงนี้มีละครด้วย
แม้ผมจะไม่ใช่คนสุพรรณแต่ผมก็เป็นคนไทยด้วยกันครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชายังกล่าวอีกนะครับ
เข้าใจถึงความยากลำบากของพี่น้องเกษตรกร
ในความพยายามความอดทนความเสี่ยง

รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับภาคการเกษตร
แต่สิ่งที่ต้องการคืออยากให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางรายได้
ขอให้ชาวนานั้นอดทนโดยจะหามาตรการที่เหมาะสม
ให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องฮะ
ผมต้องการให้ทุกคนเข้าถึงทุกอย่างนะครับ

เพียงแต่เราต้องดูแลคนมีรายได้น้อยไงใช่ไหม
ทำยังไงมันจะ ให้ทุกคนเข้าถึงอะนะ

นะครับก็ได้มีการมอบเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับ
รอบที่หนึ่ง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย
วงเงินในงบประมาณตรงนี้นะฮะก็คือ แปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ
ตามมาตรการที่นายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้
บอกว่าห่วงใยใส่ใจดูแลเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพของราคาสินค้าการเกษตร ห้า ประเภท
ไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสัมปะหลังยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันด้วยนะครับ
ส่วนบรรยากาศถามว่านายกไปกับใครบ้างก็ไปกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่นั่งรถโฟลกมาด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีนี่นายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคชาติไทยพัฒนา
แล้วก็มีนางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพักมาต้อนรับด้วย
แน่นอนเพราะว่าพื้นที่สุพรรณนะพรรคชาติไทยพัฒนาเขาเป็นเจ้าของพื้นที่
นี่ก็มีสอสอตบเท้ามาต้อนรับนายกรัฐมนตรีเพียบเลย
แล้วก็พื้นที่ฐานเสียงสำคัญของตระกูลศิลปอาชา
แต่ว่างานนี้ก็ต้องไปพร้อมกับ รัฐมนตรีหรือคนของกระทรวงเกษตรด้วยแหละ
ซึ่งก่อนนายกจะมาถึงรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็มาซักซ้อม
แล้วก็บอกย้ำกับชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องกลัวนายกนะ
นายกรักชาวสุพรรณบุรีทุกคนนะครับ
วันนี้นายกมาเอาเงินเอาความเจริญมาให้ชาวสุพรรณบุรีทุกคน
แล้วก็วันนี้ชาวบ้านได้พร้อมใจการใส่เสื้อที่สกรีนรูปของพลเอกประยุทธ์นี่
ยกมือขวาชูกำปั้นแบบนี้
พร้อมมีข้อความว่าเรารักลุงตู่และเราไม่เคยลืมกัน
ต่างฝ่ายต่างก็หยอดความหวานให้กันแล้วกันนะฮะ
สำหรับการจัดงานวันนี้อยู่ภายใต้มาตรการการอารักษา
นายกรัฐมนตรีและคณะอย่างเข้มข้น
ที่เข้าไปในงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด

มีใครไปตะโกนอะไรใส่นายกอีกไหม
ที่นี่ยังไม่มีฮะสงบเรียบร้อยดีนะครับ